ต้องฝากบอกทางคนขับรถจักรยานยนต์
หรือว่าท่านที่ใช้รถใช้ถนนแล้วเฉียวชนคน

แล้วก็โยนไปโยนมาโยนไปโยนมาแบบนี้
วันนี้ท่านทำเป็นเล่นไปนะครับ

ถ้าน้องเขาไปพูดในศาลว่าคุณไม่เคยมาเยียวยาเขาเลย
ไม่เคยเห็นอกเห็นใจไม่เคยมาช่วยเหลือเขาเลยเนี่ย
สารท่านไม่เมตตานะครับคุกจริงนะ

ถูกครับวันนี้เข้าใจแหละว่าคุณขับรถจักรยานยนต์

คือความจนมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความรับผิดชอบนะครับ
เมื่อมันเกิดเหตุแล้วคุณเองจะต้องดิ้นรนนะครับ
ดิ้นรนเพื่อที่จะไปเยียวยาผู้เสียหายเขา
ซึ่งเขาไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่จากการกระทำประมาท

ถ้าผมดูไม่ผิดเหมือนเหมือนน้องเขาก้มดูอะไรสักอย่าง

แต่เหมือนเขาก้มดูแล้วเงยหน้ามาก็ชนน้องเขา